เราขอโทษ ที่เราทำกับแอนแบบนี้ เราขอโทษ รู้จักกับแอนมานาน
ยังคะพี่ พี่หมูรู้จักกับพี่แอนมานานยังคะ? ไปเรียบร้อย

ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยู่ก่อนใคร เออ ใครอยู่ก่อน กลับไปก่อนไม่อยู่
หน้าข้างหลัง

เดี๋ยวเดินไปเลย
เดี๋ยวไปจุดที่จอดรถรอครับ
ไม่ ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้ครับ ที่ที่